ใครที่มีความเสี่ยงเรื่องของโควิดสิบเก้าก็จะต้องถูกกักตัว
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ทนไม่ไหวในการถูกกักตัวสิบสี่วัน
หนีออกจากศูนย์กักตัวไปหาเมีย
คือพีคมากค่ะเพราะว่าเขาเดินทางมาจากชายภูมิ
พอเดินทางมาถึงที่บุรีรำเนี่ยมันต้องกักตัว
แต่พอไปอยู่ในศูนย์ได้สองวันหนีออกมา
เจ้าหน้าที่โอ้โหประสานกันให้ควักเลยค่ะเพื่อที่ไปตามตัว

ใช่แล้วคุณตอนที่ไปเจอตัวคือเขาบอกว่า
ผมทำสำเร็จแล้วเพราะว่าไม่ใช่ผมเสี่ยงคนเดียวแล้ว
ตอนนี้ลูกเมียผมก็เสี่ยงด้วยต้องมากักตัวอยู่ด้วยกัน
เพราะผมทนกักตัวสิบสี่วันคนเดียวไม่ไหว
อยากให้ลูกเมียมาอยู่ด้วยคิดถึงหน้าลูกเมียเหลือเกิน
ก็เลยถือว่ามาใกล้ชิดลูกเมียลูกเมียจะได้เสี่ยงด้วย

ใช่แล้วเขาบอกว่าเขาทำสำเร็จด้วย
นี่ค่ะคนที่หนีออกมาเนี่ยนะคะคือนายอัธพล กรกรอายุสามสิบเก้าปี
แล้วก็มาหาภรรยาอายุห้าสิบปีคือนางการรวมถึงลูกสาวแปดขวบ
ก็เนี่ยไปที่อำเภอลำปลายมาตรพอเจ้าหน้าที่เจอเอาก็แน่นอน

แล้วเมื่อวานนี้นะตอนที่นักข่าวของเรารู้เรื่อง
รีบเดินทางไปที่ศูนย์กักตัวเลยจะถามข้อได้จริงเรื่องนี้
แต่ทีนี้มันมีความวุ่นวายที่เกิดขึ้นค่ะตอนที่นักข่าวไปทำข่าว
กำนันในพื้นที่เนี่ยเข้ามาแล้วก็มีการโต้คารมโต้เถียงกันกับนักข่าว
เดี๋ยวดูจังหวะนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เผยแพร่ข่าวอะไรน่ะที่ว่าหนีอะมันถูกต้องไหม
ไม่ได้คุยเลยผมยังไม่รู้ว่าคุณเป็นใครคุณแสดงตัวก่อนดิ
ผมไม่ได้ใช่ว่าผมไม่ให้ถ่ายคุณ แสดงตัวมาก่อนผมไม่รู้จัก อืม
บอกผมเป็นผู้สื่อข่าวไง ก็เอาบัตรมาดูก่อน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้น
ตอนที่นักข่าวของเราก็ไปทำข่าว
ก็ถือว่าแค่เป็นความวุ่นวายส่วนหนึ่งแล้วกันนะในการทำข่าวนะครับ
แต่จริงแล้วทีมข่าวของเราก็ต้องการไปตามเรื่องนี้
แหละครับเพราะว่าทางทั้งตำรวจสพนหงษ์อำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในพื้นที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหนองหงษ์

ที่โรงเรียนบ้านชุมแสงที่หมู่เก้าตำบลไทยสามัคคีอำเภอหนองหงไป
ดังนั้นนักข่าวก็อยากจะรู้

ใช่แล้วเราก็ถามเขาไงว่าหนีจากที่ศูนย์กักตัว

หนีไปอำเภอลำปลายมาตรเอาจริงไหมเขาบอกว่าจริง
ก็ผมคิดถึงเมียใจจะขาดนะไม่ได้เจอหน้ากันมาสองเดือนแล้ว
โทรศัพท์บอกเมียให้เมียขับรถมารับหน่อย
ทีนี้แม่ของคนที่หนีเนี่ยนะคะ
คือนางบัวศรียันอายุหกสิบสามปีบอกว่าโอ้โหฉันตกใจสิ
ตอนแรกตำรวจตามมาหาถึงฉันที่บ้านเนี่ย
ฉันก็ตกใจพอทราบเหตุว่าลูกชายหนีออกจากศูนย์กักตัว
เพราะว่าคิดถึงเมียเนี่ยแม่บอกว่าโอ๊ยก็สงสารลูก
เห็นใจลูกชายเหลือเกินเอาฟังคุณแม่ค่ะ
ครับ เมื่อเมื่อคืนเขาหนีไปไหนครับ
หนีไปหาเมียเขาแต่ตำรวจมาหาตามอยู่พี่มันหาพอเห็น

หนีไปหาเมียมาคืนโหดเมีย เออ อืม

แต่งได้สองเดือนกว่าๆนี่ล่ะ

เออเขาว่าเมียเขาก็
ไปหาเมียเขาเมียเขาก็มานั่นกักโต้ร่วมกัน
ลูกน้อยแดงสิละลูกผู้หญิงคนนึง

นายอัธพลที่หนีออกมามาเจอเมียเจอลูก
ค่ะก็นี่แหละพอเจอเมียเจอลูกแล้ว
ผมทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยเอาทั้งเมียทั้งลูกทั้งตัวนายอัธพลเนี่ยนะคะ
ไปกักตัวพร้อมกันทั้งครอบครัว

โอ้โหเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ปวดหัวตึ๊บเลยนะ
ก็ถือว่าเป็นผู้เสี่ยงที่ดื้อหน่อยหนึ่ง

แต่ตำรวจก็ตามตัวจนกักตัวได้ทั้งหมดแล้วนะครับ

คุณผู้ชมคะเรื่องโควิดนี่เดี๋ยวรอติดตามได้อีกนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวสักเที่ยงครึ่งเดี๋ยวสบคมีการแถลง

เพราะว่ายอดวันนี้ก็ สองพัน กว่า สองพันสี่สิบสี่ ราย
เสียชีวิตอีกยี่สิบเจ็ดศพนะคะ